สัมภาษณ์ก่อนได้ไหมพี่ไม่ทัน
นี่ครับ
ซ้ายเลยครับ

เดินที่ไหนจะเอาให้ฟันร่วงหมด
พี่ศิระจนถึงตอนนี้ได้คุยกับ

ให้ฟันหมดปาก ถือว่า นี่คือผู้แทนราษฎรหรือไม่นะครับ
ท่านนี้มาทำพฤติกรรมอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ
ส่วนยังไม่พอก็ยังโพสต์อีกว่า ไอ้ศิระ
กูเจอมึง ที่ไหน กูจะเอาให้ฟันหมดปากเลยนะครับ เข้าไหม เหรอ
ซึ่ง การเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย มันมีเรื่องของจริยธรรมนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่ ตัวแทนประชาชนนะครับ และ ต้องปฏิบัติตาม จริยธรรมที่รัฐสภากำหนดไว้นะครับ
กลายกลายเป็นว่านี่หรือผู้แทนราษฎร นี่หรือสภาผู้แทนราษฎร
อันทรงเกียรตินะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับ
ว่าท่านจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะครับ มี ผู้แทนราษฎรในสภาของท่านนะครับ
มีพฤติกรรมเยี่ยงนักเลงอย่างนี้นะครับ เห็นว่าเมื่อวานนี้เดินตามหาผม
บอกจะจะต่อยผมนะครับ ผม ผมผิดอะไรเหรอครับ ผมถามแค่ว่า จะให้นายกลาออก
คุณดูเองบ้างหรือยังนะครับ ว่าคุณมีพฤติกรรมยังไง สมควรลาออกหรือไม่
แต่เมื่อไม่มีเงินเดือนแล้วเนี่ยสตังค์ไม่พอใช้มาบอกผมก็ได้ ผิดตรงไหนครับ
และเมื่อเช้าเห็นให้สัมภาษณ์ว่า บันดาลโทสะมันไม่ใช่บันดาลโทสะครับ
มันเป็นเรื่องของสันดานคนหรือไม่นะครับ พฤติกรรมอย่างนี้
สมควรยังเป็นผู้แทนราษฎรต่อไปหรือไม่นะครับ ให้ประชาชนสังคมตัดสินนะครับ
ผมทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดนะครับ
ไม่ว่าจะถูกหรือผิดแล้วแต่ผมให้ความยุติธรรมในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมาย
ใครยุติธรรมวันนี้เราก็จะสั่งสอนนะครับให้บทเรียน
สสอันธพาลคนหนึ่งนะครับ ให้รู้กฎหมายบ้าง
ให้รู้จริยธรรมมั่งให้รู้ว่าตัวเองเป็นผู้แทนราษฎร
เป็นตัวอย่างของประชาชนเป็นตัวอย่างของเยาวชนนะครับ
อย่างนี้เหมาะสมไหมนะครับ แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาโพสต์
ไม่กี่นาทีก็ลบไปแต่ว่าแล้วก็มีท่าทีอ่อนลงอย่างเงี้ย
จะเคลียร์กันได้ไหมคะ คือวันนี้เราต้องสร้างบทเรียน
ให้กับสสท่านนี้นะครับ ถ้าไม่มีบทเรียนไม่หลับจำนะครับ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติ หรือไม่ตามที่ท่านเคยมีพฤติกรรมก่อนมาเป็นสส
แต่วันนี้ท่านเป็นสสท่านใช้พฤติกรรมอย่างนี้ไม่ได้
ท่านต้องได้รับบทเรียนนะครับและไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้กับสสคนอื่น
และเป็นเยี่ยงอย่างให้กับประชาชนและเยาวชนของของเราด้วยนะครับ เรา
ถือว่าเราไม่ยอมเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แค่ถามแบบว่าแล้วตัวท่านล่ะ สมควรลาออกบ้างไหม
พฤติกรรมของท่านเอาพก สารวัตถุระเบิดเข้ามาในสภา คดีอยู่ที่สน.บางโพ

ท่านทำจะให้สภาเกิดการระเบิดมีประชาชน ล้มตาย
ลาออก ถ้าสมมติครบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ย มีคนไปไปก่อม็อบเนี่ย
ส่วนดีๆของท่านนายกซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตนะครับ
และผ่านพาประเทศชาติและประชาชนของเราเนี่ย
ผ่านพ้นวิกฤตโควิด จนได้ยอมรับของโลกเป็นอันดับที่หนึ่ง

นะครับ ศิระคะจนถึงตอนนี้เนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ของพี่เต้โทรมาที่เครื่องพี่หรือยังคะเพื่อที่ จะมาขอ มีความพยายามติดต่อมาคนรอบข้างวัน นี้ไม่มี ครับ แต่แต่ถามว่า ไม่มีครับ
ไม่มีครับแต่ว่าผมถามกับไปกับเต้นะครับ
ทำไมต้องลบเฟซ ไหนบอกเป็นนักเลง กล้าทำกล้ารับ ยืดอกรับมาเลยนะครับ
ถึงว่าเป็นนักเลง นี่ลบเฟซเฉย กลัวอะไรเต้
ถ้าท้าต่อยกันจริงนี่คือ ใน กับห้องในค่าย มวยไหมผมไม่ ถอยคือผมผมอาสา นะครับ
ได้รับความไว้ใจประชาชนให้ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร
คนนี้ ประชาชนผิดหวังไหมกับเจอผู้

นี่แล้วมันมีความผิดไหม มีการคุกคามไหม
และต้องถามกลับไปถึงท่านประธานสภา
ท่านมีจะมีมาตรการยังไงกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เที่ยวขู่ว่าจะไปดักต่อยคนนั้นต่อยคนนี้
ท่านต้องรีบตอบสังคมนะครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
ท่านรีบออกมาตอบสังคมว่าท่านมีมาตรการยังไง
กับการป้องกันหรือการแก้ไข หรือการที่จะ ใช้กฎระเบียบข้อบังคับกับสสท่านนี้